ซึ่งการตรวจพิสูจน์ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์นั้นถือว่าเป็นกุญแจสำคัญนะครับ
ในการที่จะไขคดีสำคัญต่างมาแล้วมากมาย
โดยหนึ่งในหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบงานด้านนี้ก็คือสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
วันนี้หน่วยงานแห่งนี้กำลังพัฒนานำระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาคลี่คลายคดี
วบคู่กับการตรวจพิสูจน์แบบเดิม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
การผ่าพิสูจน์ร่างของผู้เสียชีวิตเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต

สำคัญของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งทุกครั้งที่พบศพของผู้เสียชีวิตที่ต้องสงสัยว่าจะเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
เหล่านั้นก็จะถูกส่งมาที่สถานที่นี้
เพื่อทำการพิสูจน์ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ทันที
โดยในปีนี้ทางสถาบันนิติเวชวิทยาได้จัดโครงการเปิดบ้านสถาบันนิติเวชวิทยาประจำปี สองพัน
เพื่อให้ผู้ที่สนใจเยี่ยมชมเทคโนโลยีในการตรวจพิสูจน์ที่ทันสมัย
รวมถึงห้องปฏิบัติการต่างๆที่มีความโปร่งใสและเชื่อถือได้
ซึ่งเมื่อหลังจากนำศพเข้าเครื่องสแกนแล้วนะคะ
ก็จะปรากฏผลเป็นภาพสามมิติบนหน้าจอ
เพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์รอยบาดแผลต่าง
รวมไปถึงพิสูจน์หาสาเหตุของการเสียชีวิตค่ะ
เพื่อนำไปเปรียบเทียบก่อนการนำเข้าตรวจภาพเชิงซ้อน
โดยสถาบันนิติเวศได้นำเครื่องตรวจสอบที่ทันสมัยนี้
มาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย
คือกลุ่มหนึ่งคนที่เราตรวจศพไม่ได้เช่นพี่น้องอิสลามครับ
ด้วยความเชื่อเราไม่สามารถไปผ่าศพได้
แต่เราไม่เคยทราบเลยว่าพี่น้องของเราเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร
อย่างแท้จริงเพราะว่าเราดูจากภายนอก
การได้เครื่องนี้มาก็ทำให้เราสามารถไปอธิบายได้ว่าพี่น้องอิสลามกลุ่มนี้เสียชีวิตจากอะไรได้บ้าง
เช่นเลือดออกในสมองนะครับเส้นเลือดหัวใจเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอนะครับ
หรือเป็นโรคหรือเป็นมะเร็งอันนี้เราตอบได้
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่อาจจะเกิดจากความรุนแรงเช่นถูกยิง นะครับ
หมายถึงว่ากระสุนปืนผ่านอะไรบ้างนะครับแล้วก็กระทบอะไรบ้างตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
สามารถที่จะเป็นการสร้างภาพทำให้คนเห็นภาพตามเช่นเดียวกับเรานะครับ
ยังได้นำเครื่องตรวจวิเคราะห์สารพิษด้วยเทคนิคพิเศษเพื่อมาตรวจวิเคราะห์หาสารและปริมาณสารในศพ
เช่นสารเสพติดหรือสารพิษกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชนิด
โดยอยู่ในกระบวนการตรวจพิษวิทยาเพื่อความแม่นยำเพิ่มขึ้นในการพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
อย่างไรก็ตามสิ่งที่ยากที่สุดในการทำงานนอกจากการตรวจพิสูจน์ศพแล้วคือความคาดหวังของสังคม
ซึ่งหากเป็นคดีที่สังคมจับตาแม้จะทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องตามกระบวนการ
แต่สังคมก็มักจะไม่ฟังและมักจะเชื่อจากสิ่งที่เห็นจากภายนอกเท่านั้น
ผมเชื่อว่าทุกคนสงสัยได้เป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโครงสร้างของสถาบันนิติเวชอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทุกคนก็มองว่าเหมือนกับเป็นคนทำงานเป็นกลุ่มเดียวกัน
อย่างไรก็ตามสถาบันนิติเวชเป็นเป็นกลุ่มแพทย์เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นเภสัชครับมาทำงาน
สิ่งที่เราทำก็คือทำงานบนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
และเท่าที่ผ่านมาตลอด หกสิบ กว่าปีที่นิเวศทำงานมาเราไม่โดนกดดันนะครับด้วยระบบ
นะครับก็คือที่นี่ free time ให้เราสำนักงานชาติฟรีให้เราในการทำงานอย่างเป็นระบบ
และตอบคำถามที่ต้องตอบจริงคือเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จริงนะครับโดยไม่อิงเรื่องอื่นครับ
ภารกิจหลักของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เน้นหนักไปทางพิสูจน์ตามหลักวิชาชีพของแพทย์นิติเวช
เพราะนิติวิทยาศาสตร์นั้นก็มีส่วนสำคัญในคดีต่างๆ
ซึ่งการทำงานของสถาบันนิติเวชนั้นก็เปรียบเสมือนการนำหลักนิติเวชศาสตร์และวิชาชีพแพทย์
รวมถึงการพิสูจน์หลักฐานต่างๆเป็นเครื่องมือในการจับกลุ่มตัวคนร้าย
ที่ยังมีอีกหลายคดีที่ยังคงต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวช
เพื่อนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้ายตัวจริงเช่นกัน